ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ความรักคนโสดจะได้แฟนเด็ก
เหนื่อยใจเพราะต้องตามเกมให้ทันแต่จะรักกันดี
คู่ที่รักกันนานแล้วจะได้เลิกร่วมหอลงโรง
ที่แต่งงานแล้วจะมีโอกาสได้ทายาทเพิ่ม
สุขภาพจะเกี่ยวข้องกับโรคดวงตาปวดศีรษะ
แม้ไม่ได้เป็นเองก็จะมีญาติพี่น้องผู้ใหญ่เจ็บป่วยด้วยอาการเหล่านี้
การเงินอยู่ในสภาพไม่ราบรื่นมีเงินจากงานที่เริ่มใหม่
ค่าใช้จ่ายก็เป็นหนี้สินประจำวันลูกหนี้ยังผิดนัด
เงินที่คาดไว้จะไม่ได้แต่จะได้ที่ไม่คาดคิด
การงานเจ้านายจะหงุดหงิดใส่ทำให้เข้าหน้ากันยาก
ลูกน้องก็ก่อปัญหาอีกถ้าจะเริ่มงานใหม่งานใหญ่
ให้ทบทวนรอจังหวะก่อนจะได้งานใหม่แต่ไม่ตรงกับความรู้ความชำนาญ ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์